คุณผู้ชมฮะที่สภาก็มีการประชุมพิจารณางบประมาณปีหกสี่อย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะจนถึงพรุ่งนี้นะฮะ สิบหกถึงสิบแปด กันยายน
แต่เมื่อวานมีความอล่างฉ่างเกิดขึ้น
คุณเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าการพิจารณาร่างพรบงบประมาณ
มันไม่สนุกหรือเปล่า เออมันแบบมันมันมันไม่ตื่นตามันไม่เร้าใจหรือเปล่า
ก็เลยมีภาพอล่างฉ่างเกิดขึ้นแต่อันนี้เป็นภาพรวมก่อนนะฮะสำหรับที่สภานะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นในสภาก็จะมีบัลลังก์ของประธานสภานะครับ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของสอสอต่างเป็นที่นั่งนะฮะ
แล้วก็บนชั้นลอยจะมีที่สำหรับสื่อมวลชน
ซึ่งเป็นช่างภาพทั้งช่างภาพทีวีช่างภาพนิ่ง
ก็จะอยู่ข้างบนคอยส่องกล้องลงไปดู
ว่าใครพูดดีลีลาเด็ดใครพูดน้อยต่อยหนัก
พยักหน้าหงึกอย่างเดียวใครทึกทักลุกขึ้นมาด่า
ใครแอบหลับบ้าง เออใครแอบหลับในสภา
ใครนั่งเล่นโทรศัพท์ใครจับข่าวเขย่าเพื่อน
ก็จดจ้องส่องมองซูมแหลกแล้วฮะ
ทีนี้แม้ว่าเอกสารนายกนักข่าวยังเคยซูมเลยเห็นไหม
และคราวนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะว่านักข่าวที่อยู่บนชั้นลอยเนี่ย
มองเห็นสอสอรายหนึ่ง
ที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ของพักพลังประชารัฐ
เมื่อวานนี้ไม่ได้บอกเก้าอี้มานะว่าเป็นของใคร
แต่ว่ามีภาพนี้ออกมา นี่ฮะกำลังทำอะไรครับ ใช่
คือเนี่ยค่ะกำลังดูอะไรบางอย่างอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
แล้วดูอยู่นานประมาณสักเป็นสิบนาทีเหมือนกันนะ
เป็นสิบนาทีนะฮะช่างภาพก็ต้อง
นี่ซูมเข้าไปสิครับว่าทำอะไรอยู่

เห็นว่าในมือถือของสสนายนี้เนี่ย

ขาวสวยหมวยอึมมาเริ่มเทิมอะ
เออนั่นฮะก็เลยตกอกตกใจนะฮะ
ช่างภาพนิ่งนะเขาบอกว่าเป็นช่างภาพใหญ่ด้วยนะฮะ

เขาต้องแบ่งปันเพื่อนนักข่าวในสภา
โอ้โหแชร์กันให้ว่อนเลยว่ามีสอสอพักหนึ่งเนี่ย
กำลังดูภาพโป๊อยู่

ทีนี้เมื่อวานนี้ภาพมันออกมาแค่นี้ใช่ไหมคุณ

แต่ถามว่าสอสอคนนี้คือใครพักไหน
ดูไม่ยากดูจากผ้าคลุมเบาะ
เพราะว่าจริงในผ้าคุมหัวเบาะเนี่ย
แต่ละพักเขาก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไป
อย่างเพื่อไทยสีชมพูก้าวไกลสีส้ม
เสรีรวมไทยจะสีอ่อนลงมาหน่อยส้มอ่อน
ภูมิใจไทยสีน้ำเงินเข้มทีนี้ประชาธิปัตย์จะเป็นแบบฟ้าใช่ไหม
แต่ดูคุณดูซ้ายบนพลังประชารัฐจะเป็นสีฟ้าที่แบบเข้มมาหน่อย
คือสีโทนฟ้าโทนน้ำเงินเนี่ยจะมีสามพรรคนะฮะอย่างพรรคประชาธิปัตย์
ก็สีสัญลักษณ์ของพักเลยสีฟ้าอ่อนเลยนะฮะ
แล้วก็จะมีที่สีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือภูมิใจไทย
พลังประชารัฐก็เข้มขึ้นมาเกือบจะเป็นสีน้ำเงิน
ดังนั้นพอเห็นแค่ผ้าคลุมเบาะก็รู้แล้วเป็นสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
เมื่อวานก็เลยมีการแชร์กันยกใหญ่เลยว่าสสพลังประชารัฐเปิดภาพโป๊ดู
ทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นขี้ปากชาวบ้านนะฮะ
ก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับ
สสคนนี้ออกมาชี้แจงนักข่าวเหมือนกันนะนะครับ
ว่าเป็นตัวผมเองแหละที่เปิดดูภาพนี้
สสคนนี้คือสสรณเทพอนุวัฒน์เป็นสสพรรคพลังประชารัฐ
เขาชี้แจงว่ายังไงรู้ไหมคุณ
ก็บอกแหละบอกว่าภาพนี้จริงมีคนส่งไลน์มา
ส่งมาทางมือถือแล้วตอนแรกคนที่ส่งข้อความมา

ใช่คือที่แรกคุยกันก่อนประมาณ สี่ถึงห้า ข้อความ
ก็บอกว่าฝั่งนั้นเขากำลังได้รับความเดือดร้อน
ก็คุยกันมาเรื่อยสักพักนึงเนี่ย

เออคือสสรณเทพอ้างบอกว่าก็คุยกันอยู่
เห็นเขาส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือหน่อย
และอยู่ก็ส่งภาพนี้ให้ผม
ผมก็ตกใจและไอ้การที่ผมเนี่ยก้มหน้าเพ่งมองภาพอยู่นาน

เพื่อจะดูสภาพแวดล้อมรอบตัวผู้หญิงในภาพ
ว่าเขาถูกข่มเหงหรือมีแก๊งบังคับ
ให้เธอนั้นถูกถ่ายภาพเหล่านี้หรือไม่
จากนั้นผมก็แชทคุยกับคนนี้ต่อนะฮะ
ผมก็ถามเขาว่าอ้าวแล้วคุณมีวัตถุประสงค์อะไร
พอคุยไปคุยมาเขาตอบกลับมาบอกว่า
ต้องการเงินขอตังค์หน่อย
ทีนี้ครับผมรู้แล้วว่าไม่ประสงค์ดีแน่
แค่มาขอตังค์และยังส่งภาพโป๊มาให้ผมอีกนะฮะ
ผมเลยลบภาพทิ้งไปทั้งหมด
เรื่องนี้ผมชี้แจงพักเรียบร้อยแล้ว
ได้รับคำเตือนบอกว่าเรื่องประเภทนี้
ต้องระมัดระวังเพราะสื่อเขาจับจ้องมองอยู่
คือจริงหน้าที่สื่อเขาก็ไปดูนะ
ว่าใครทำหน้าที่อะไรในสภาบ้างนะครับ
แต่ว่าถ้าเห็นผิดสังเกตเพราะก่อนหน้านั้นมันก็มีรายงานไง
สวหลับในสภาสวป่วยนะฮะ
หรือไม่ก็เป็นการเสียบบัตรแทนกัน
และอย่างกรณีของการก้มหน้าก้มตา
ดูโทรศัพท์ไม่ยอมฟังเพื่อนในการที่จะชี้แจงในสภา

ใช่เพราะว่าเหตุการณ์นี้จริงมันเกิดขึ้นช่วงประมาณสองทุ่ม
ใช่ไหมคุณสืบสกุลสอสอในนั้นก็จะค่อนข้างบางตาแล้วโดยเฉพาะที่นั่ง
ตรงที่สอสอคนนี้นั่งอยู่
มันจะไม่มีสอสอท่านอื่นขนาดข้างซ้ายขวาไงคะ
คือเราก็ไปพูดคุยนะกับพี่ช่างภาพของสื่อนี้
ถ่ายภาพมาได้นะเขาบอกว่าช่วงนั้นคือสองทุ่ม
คุณสาธิตวงหนองเตยสสประชาธิปัตย์อภิปราย
อยู่ในแถวเดียวกันกับเก้าอี้ของพักพลังประชารัฐ
ซึ่งนายบรณเทพนั่งอยู่คนเดียว
เห็นเขาก้มหน้าก้มตานานผิดปกติเป็นสิบนาทีเลย
ผมก็เลยซูมไปดูไปดูในมือถือ
นี่แหละฮะผมก็ตกใจก็เริ่มเทิมอย่างที่ที่เห็น

ใช่ค่ะ คุณชวนว่ายังไงคุณ?
มันเป็นกระแสวิพักษ์วิจารณ์เยอะค่ะ
ทางด้านประธานสภาผู้แทนรัศดรในชวนหลีกภัย

บอกว่าเบื้องต้นก็ทราบจากข่าวแล้ว
ส่วนจะเหมาะจะไม่เหมาะอันนี้ต้องไปถามเจ้าตัว
แต่ว่าในฐานะประธานสภาผู้แทนรัศดร
สิ่งที่ทำได้ก็คือการตักเตือน
ไม่สามารถที่จะตั้งคณะกรรมการสอบได้
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แล้วก็การนั่งดูรูปอะไรก็ตาม
ไม่ได้ขัดต่อระเบียบการปฏิบัติตนในห้องประชุม

แล้วก็ยังไม่มีสมาชิกคนอื่นมาร้องเรียนเรื่องนี้ด้วย

แต่ถ้าเกิดมีคนมาร้องเรียนต้องพิจารณานะ
ว่าจะเข้าข่ายขัดจริยธรรมสอสอไหม
แต่โดยปกติเรื่องส่วนตัวเนี่ยจะไม่มีการยุ่งเกี่ยว

ก็มีการพูดกล่าวตักเตือนไปก่อนหน้านี้แล้ว

เพราะว่าสื่อเองก็จับจ้องอยู่ด้วย
ประธานชวนบอกว่าก็เตือนบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเราอนุญาตให้ช่างภาพเข้ามาในสภาได้
เขาก็ส่องเขาก็มองเราได้นะฮะ
ถามว่ากระทบภาพลักษณ์สอสอทั้งหมดไหม
ประธานชวนท่านบอกว่าสสมี สี่ร้อยแปดสิบแปด คน

ใช่ค่ะคือก็บอกว่าอย่าไปเหมารวมแหละ
เพราะว่าทุกวงการก็มีทั้งคนดีคนร้ายเสมอ
เรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นถือว่าเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้มีมาตรการบังคับ
มันก็เหมือนกับเรื่องใส่หน้ากากอนามัยคุณ
ก็ต้องเตือนกันอยู่บ่อยครั้งอันนี้ประธานชวนบอกนะคะ
ล่าสุดนะฮะสสรณเทพชี้แจงเพิ่มเติม
บอกว่าพังพังหมดแล้ว
ตอนนี้มันพังหมดแล้วนะ พังเลยผมเสียหายอย่างหนักเลยส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของผมเลย ชีวิตผมเนี่ย
ทุกคนเชื่อไปแล้วว่าผมเปิดดูภาพโป๊กลางสภา
ผมรู้สึกเครียดมากนะฮะทั้งที่ความจริงมันไม่ได้เป็นไปในลักษณะนี้
ทำให้ชีวิตตอนนี้พังไปหมดแล้ว
ผมยอมรับครับว่าที่ผ่านมามีศัตรูทางการเมืองมากมาย
มองว่าภาพที่เผยแพร่ออกไปนั้นตนถูกกลั่นแกล้งครับ
นี่เป็นเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นในสภา
เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีข้อมูลว่าเขาประชุมสภาอย่างไรบ้างนะฮะ
ก็เขาประชุมสภาสามวันนะครับแล้วก็พิจารณาเรื่องของร่างงบประมาณนะฮะ
ก็กมทวิสามันเคยพิจารณามาแล้ว
ได้ปรับลดงบประมาณวาระแรกจาก สามพันสามร้อย ล้านเหลือ สามพันสองร้อย กว่าล้าน
โดยงานที่ถูกปรับลดยี่สิบแปดหน่วยงาน
แล้วก็ที่ถูกปรับมากที่สุดก็คือกระทรวงกลาโหมถูกลดไป เจ็ดพัน กว่าล้าน
เราก็มีข้อมูลในสภาให้ได้ทราบด้วยเดี๋ยวจะหาว่าเราไปแค่จดจ้องสอสอวันนั้น